อุบัติเหตุบ้างช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

ก่อนจะไปชนเสาไฟฟ้าหักแล้วก็ตกลงไปในน้ำนะคะ
นี่ค่ะพอกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็เข้าช่วยเหลือ
พบว่าคนขับที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องอยู่ระหว่างสอบสวนนะคะ

พุ่งตกลงไปในน้ำรถพลิกตะแคง
ในรถยังมีคนขับที่ติดอยู่ข้างในค่ะ
ทางกู้ภัยมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานประจีนบุรี

เกิดขึ้นริมถนนในพื้นที่ตำบลบางบริบูรณ์
อำเภอเมืองจังหวัดประจีนบุรีที่คูน้ำข้างถนนนะคะ
ทะเบียนคือกไก่คควายสี่เจ็ดห้าสามปราจีนบุรี

ใกล้กันมีรถกระบะยี่ห้อนิสันสีบรอนเงินทะเบียน
บใบไม้ททหารสามแปดสามนครนายก
ถูกชนท้ายพังและเสาไฟฟ้าหักไปสองต้นค่ะ
โอ้โหปรากฏว่าคนขับยังติดอยู่ข้างใน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างไปช่วยเหลือนำตัวออกมาได้
แล้วก็ได้เจอว่าคนขับเป็นพระนะคะ
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะออกมาแล้ว
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
แต่ถือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แต่พระไม่พูดอะไรเลยสภาพยังมึนงงอยู่
นี่ค่ะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายธนาวัฒน์ตองติดรำอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของรถกระบะที่เป็นคู่กรณีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุคือเขาขับมาจอดข้างทาง
เติมยางรถหลังด้านขวาเพราะยางรถมันแบน

ระหว่างนั้นรถคันก่อเหตุพุ่งมาชนท้ายอย่างแรงค่ะ
ทั้งรถเขาและก็รถของตัวเองเนี่ยก็เลยกระเด็นไปคนละทาง
เพราะดีที่เขาไม่ได้รับอันตรายบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ก่อนที่รถคันนั้นจะพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าหัก
ตกลงไปคูน้ำสภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงของคู่กรณีหน่อยค่ะ กจะไปเปลี่ยนยางตรงนู้นเพราะเมื่อวานนี้ไปคุยกับร้านยางเขาไว้แล้ว ก็จะไป
พอดีไปไม่ถึงก็ต้องเติมลมไปก่อนเรื่อยๆแต่ตรงนี้มันจุดแรกที่จอด ก็ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่ๆรถเขาก็มาไม่รู้มาท่าไหนไงก็มาตู้มเลยผมก็กระเด็นท้ายรถเลย ดีนะเท่าไหร่นะที่ผมไปนั่งอยู่ฝั่งขวาเติมลมมันชนซ้ายอะ ข้างหลังอะดูได้เลยยุบทั้งคันเลย แล้วรถเราเป็นไรไหม เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในรถพบเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวด

ซึ่งคาดว่าจะขับรถไปบินทบาท

นะคะตำรวจจะสอบปากคำพระอย่างละเอียดอีกครั้ง

หาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
อันนี้ต้องไปตรวจสอบนะทำไมมีเหล้ามาด้วยเนอะ

ก็ไม่รู้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลองตรวจสอบดู